คุณผู้ชมคะมาดูอีกประเด็นหนึ่งที่เราโปรยไว้

แก๊งนี้มีห้าคนนะคุณผู้ชายเนี่ยสองคน

และเป็นนักเรียนชั้นประถมและมัธยม

สิ่งที่แก๊งนี้ทำก็คือไปตระเวนลักรถจักรยานยนต์ของผู้ป่วยบ้างของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลในจังหวัดตาก คุณรู้ไหมไปทำอะไร ทำอะไร
เอาไปขายเพื่อเอาเงินไปซื้อยาบ้าค่ะ
ปฐมมัธยมเนี่ย ประถมและมัธยมค่ะ
ตำรวจภูธรแม่สอดชุดปฏิบัติการสายตรวจและชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบเหตุลักทรัพย์ที่ลานจอดรถโรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตาก
หลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโรงพยาบาลเนี่ย
เขาควบคุมตัวเด็กชายวัยสิบสี่ปีเอาไว้ได้สองคน
สภาพเด็กสองคนเนี่ยคล้ายเมายาเสพติด
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยโรงพยาบาลเล่าให้ฟังนะคะว่า
แก๊งนี้เขาจับตาดูมาพักหนึ่งแล้วมีทั้งหมดห้าคน
เป็นเด็กผู้ชายสองคนเด็กผู้หญิงสามคน
อย่างที่บอกว่าเป็นนักเรียนชั้นประถมและมัธยมศึกษาในพื้นที่
โดยก่อนหน้านี้ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
แก๊งนี้เข้าไปลักรถจักรยานยนต์ของญาติผู้ป่วยไปแล้วคันหนึ่ง
ซึ่งกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้
ล่าสุดกลับมาก่อเหตุซ้ำเมื่อคืนนี้เองนะคะ
เด็กชายสองคนนี้เข้ามาดูลาดเหลาหลายครั้ง
บริเวณลานจอดรถชั้นใต้ดินของโรงพยาบาล
พอสบโอกาสก็เลยเข้าไปขโมยรถจักรยานยนต์
หมายเลขทะเบียนกไก่ยยักษ์งองูหนึ่งสองศูนย์ตาก

รักษาความปลอดภัยเขาเฝ้าระวังก่อนหน้านี้แล้ว
ก็เลยรวบเด็กชายสองคนนี้เอาไว้ได้
ส่วนเพื่อนร่วมแก๊งที่เป็นเด็กผู้หญิงสามคน

พอสอบสวนเด็กสองคนนี้รับสารภาพบอกว่า
ก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้ว
พอขโมยรถได้แล้วเนี่ยเขาจะนำไปขายให้กับเอเย่นที่ชายแดน
ขายได้คันละ สามพัน บาท และเงิน สามพัน ที่ได้มา
คนนี้เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพทั้งแก๊งค่ะ
เอาไปกินดื่มเอาไปเลี้ยงเพื่อนผู้หญิงเอาไปซื้อโทรศัพท์
พอเงินใกล้หมดก็จะกลับมาตระเวนก่อเหตุลักษัพ

โอ้โห อยู่ยากแล้วนะตกใจเลย
แล้วก็น่าจะสังคมอยู่ยากนะฮะเด็กแค่นี้เองนะครับ
สถาบันครอบครัวสำคัญนะคะ